แข่งขันมวยสากลโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่แข่งขันกันที่จอแดนนะคะ
กำปั้นไทยคว้าได้อีกหนึ่งโคต้าไปโอลิมปิกเกมส์แล้ว
ก็เป็นกำปั้นนักชกสาวดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี
มาในรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะคะ

และก็เป็นคนที่ สิบสอง ของทัพนักกีฬาไทย

รวมถึงเป็นนักชกหญิงคนที่สองของไทย
ที่ได้ไปโอลิมปิกนะคะต่อจากเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมค่ะ
ต่อกันที่นางบุษบายอดบางเตย
รักษาการนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยค่ะ
เป็นประธานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้า
วาระสำคัญก็คือการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่
แทนที่นางบุษบาที่ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
กรณีที่นักกีฬายกน้ำหนักไทยถูกตรวจพบสารต้องห้าม
ศึกชิงแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนลงคะแนนเสียงนะคะหนึ่งในผู้สมัครอย่าง
พลตรีอินทรัตน์ยอกบางเตยค่ะรองประธานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
ที่หนึ่งก็ได้ขอถอนตัวทำให้นายปรีชาเกียรตินันนะคะ
อดีตเลขาธิการสมาคมค่ะซึ่งเป็นผู้สมัครอีกหนึ่งคน
ได้รับความไว้วางใจด้วยคะแนนเสียงเอกฉัน
จาก ห้าสิบแปด สโมสรสมาชิก ก็ให้เป็นนายกสมาคมคนใหม่วาระ สี่ ปีนะคะ
พร้อมกับบอกด้วยค่ะว่าพร้อมที่จะผลักดันนักยกน้ำหนักไทย